ระยะนี้มีข่าวอาชญากรรมดัง
อยู่ในหน้าข่าวเยอะจริงครับ

แล้วพอมีข่าวคดีอาชญากรรมแบบนี้
ก็ต้องเกี่ยวข้องกับตำรวจ
แล้วพอมีตำรวจขึ้นมาเกี่ยวข้อง
มันก็จะมีข่าวในลักษณะอย่างนี้
มาให้ประชาชนเจ็บใจทุกครั้งเลยครับ
นี่เมื่อเช้านี้หนังสือพิมพ์พาดหัวนี้

สอบสามแสนล้มคดี
นัดแห่ศพน้องหญิง
น้องหญิงก็คือคนที่ตกเป็นข่าว

คดีนี้จะออกมาในธรรมนองที่ว่า
น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเอง
รถคันนั้นมีนายออฟเป็นคนขับ
แล้วคดีมันก็ทำท่าว่าจะปิดคดี

แต่ว่าตอนหลังมันไม่เป็นอย่างนั้น

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

เข้าไปช่วยหาข้อมูลหลักฐาน ต่าง
จนกลายเป็นว่าเป็นคดีฆาตกรรม
อ้าว ไม่ใช่อุบัติเหตุ

แล้วเรื่องนี้ที่พาดหัวว่า

ล้มคดีให้เป็นคดีอุบัติเหตุเนี่ย

เมื่อกี้ในข่าวช่วงแรกก็
ก็รายงานกันมาว่าอย่างนี้ว่า
ทำท่าจะให้กลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
นี่ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
ไม่มีคนเข้าไปช่วยเหลือ

ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้
กระโดดรถลงมาแล้วเสียชีวิตเอง

เอาผมเอามาให้ดูอีกหัวข่าวหนึ่ง

แต่ว่าเอามาให้ดูให้เทียบเคียงกันดู

คว้ามีดจี้คอตัวเอง

ทำคดีไม่เป็นธรรม
เหตุนี้เกิดที่หน้าสารกลางจังหวัดจันทบุรีมา

เราตั้งคำถามว่าถึงเวลาหรือยัง

ระบบงานสอบสวนของตำรวจ
เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้
เพื่อไม่ให้คนที่ต้องแห่โรงศพ

กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว

ก็ได้เห็นหัวข่าวนี้ตามมา

กฎหมายปฏิรูปตำรวจ
เดินหน้าแยกงานสอบสวน

เพื่อให้สอดคล้องกับข้อเสนอปฏิรูปตำรวจ
อยู่ในสภาแล้วครับ

อะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย

เขาก็เปิดรับฟังความคิดเห็น

ตั้งแต่วันที่สองสิงหา
จนไปถึงวันที่ยี่สิบกว่า

ส่วนใหญ่ก็ทำมาเป็นพอเป็นพิธีกรรม
ไม่ได้ไปฟังอะไรมากมายหรอกครับ
แต่เอาล่ะต้องการให้รับฟังความคิดเห็น

เท่าที่ประเมินได้นะครับ

คือหนึ่งต่อไปเนี่ยประชาชน

ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งสอนอที่เกิดเหตุ

อันนี้อำนวยความสะดวกให้ประชาชน
อันที่สอง คดีสำคัญ
คดีสำคัญคือคดีที่โทษสูงเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ย
พนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งให้พนักงานอัยการที่มีเขตอำนาจ
อยู่ในพื้นที่นั้นรับทราบด้วย

เขียนไว้ให้แค่ว่ารับทราบ
ฉะนั้นการรับฟังความคิดเห็นประชาชน
ที่จะมีตั้งแต่เมื่อวันที่สองเมื่อวาน
จนกระทั่งวันที่สิบหกสิงหาเนี่ย

กรุณาฟังความเห็นของผมด้วย
เพราะผมได้รวบรวมได้ถามคนที่รู้เรื่อง
หลายคนมาแสดงความเห็น
ฉะนั้นผมก็จะเป็นตัวแทนของประชาชนกลุ่มหนึ่ง
จะบอกกับคณะกรรมธิการว่า
เรื่องของการแยกงานสอบสวนเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหน
แต่ว่าที่เขียนไว้ว่า
ถ้าเป็นคดีสำคัญมีโทษสูง

แจ้งกับอายการนั้นเนี่ยไม่พอครับ
แจ้งกับอายการอย่างเดียวไม่พอ
มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกครับ
มันต้องเขียนให้ชัดว่า
ต้องให้พนักงานอายการเข้ามามีส่วนร่วม
ในการดำเนินการสอบสวนคดีตั้งแต่ต้น
หลายประเทศเขาก็มีอย่างนี้

เขาไม่ปล่อยให้ตำรวจสอบสวน

เขาเอาอายการเข้ามาร่วมสอบด้วย
เพื่อจะช่วยกันหาข้อมูล

ประเภทที่จะเป่าคดีล้มคดีค้าสำนวน

เพราะมีฝ่ายอายการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ฉะนั้นขอบอกไปถึงคณะ
กรรมธิการวิสามัน

นี่ไม่ใช่ความเห็นของนายสุภาพคลี่ขจายนะ
แต่เป็นความเห็นที่ผมได้ถาม

ได้สัมภาษณ์คนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาเห็นตรงกัน
ในชั้นแรกเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ
แต่เอาเข้าจริงในชั้นของการคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ออกมาไม่ได้ครับ พูดกันตรงก็คือว่า
ตำรวจยังหวงอำนาจอยู่ ตำรวจที่เข้าไปเป็นคณะ กรรมการปฏิรูปเนี่ย
ได้ร่วมมือกับฝ่ายที่เห็นด้วยกับตำรวจไม่เอาเรื่องนี้ ไม่เอา
ก็หวงอำนาจไงครับ ไม่อยากให้อายการเข้ามายุ่ง
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ให้อายการรับทราบเฉยไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่มีประโยชน์ครับ ต้องให้อายการต้องเขียนใหม่
ในชั้นกรรมธิการเนี่ย เขาเสนอแปรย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
ตัวถ่วงพดุงความยุติธรรมให้กับสังคม ถ้ายังปล่อยให้ตำรวจทำกันเองอย่างนี้ก็จะมีลักษณะตำรวจส่วนหนึ่งไม่มากหรอกครับแต่ว่าส่วนน้อยนี่แหละมันทำให้ตำรวจทั่วไปเสียหายค้าสำนวนค้าคดี คนจนเป็นความกับคนรวย คนจนแพ้เสมอคนมีตำแหน่งเป็นความกับคนที่ไม่มีตำแหน่งคนมีตำแหน่งชนะเสมอ คนมีสถานะในสังคมเป็นความกับชาวบ้านธรรมดา

คนไม่ผิดติดคุกก็ตั้งเยอะแยะ

เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเหรอครับ

ถึงเวลาแล้วที่จะแก้ปัญหา
ไม่ใช่วันดีคืนดีญาติผู้ตายก็แห่โรงศพ
ไปกองบัญชาการไปกองบังคับการ

มาร้องเรียนเรื่องความไม่เป็นธรรม

ถ้าไม่ตัดใจแก้

ถ้าในชั้นกรรมธิการกล้าเสนอเรื่องนี้

สองเนี่ยเขาจะเอาที่

มีกรรมธิการเขาเสนออย่างนี้ครับ

ให้พนักงานอายการเข้ามาร่วมสอบสวน

คดีที่โทษสูงเกินสิบปี

สมาชิกส่วนใหญ่เห็นด้วยกับร่างเดิมหรือเห็นด้วยกับ
ธิการที่ขอแก้ไข ที่เขาเรียกว่าแปรยติ

อันนี้ก็ขอออกความเห็นเลยนะครับ

เพราะไม่งั้นแล้วการรับฟังความคิดเห็นก็เขียนไว้

รับฟังความคิดเห็นขึ้นมาก็เปิดเว็บไซต์

ก็จบถือว่าได้ทำตาม

นั่นมันเป็นพิธีกรรมครับ
ฟังความเห็นจริงต้องฟังกันแบบนี้

แล้วสุดท้ายขึ้นมาประชาชนก็ต้องมา

ไม่สิ้นไม่สุดครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ประชาชนก็ต้องฝากความหวังแหละกับประชาชน

เพื่อให้คลี่คลายเรื่องของคดีให้นะครับ